ว่าพระเอกของบ้านเราเนี่ยก็เซ็กซี่นะไม่แพ้ใครเลยในชาติใดในโลกนี้

โดยเฉพาะเล่นละครทีไรนะมันมีฉากแบบเซ็กทรงเซ็กซี่
บอกเลยได้ใจแฟนไปเต็ม
มามาดูสักหน่อยมีพระเอกคนไหนกันบ้างนะคะ

คนนี้มีชื่อจริงว่าเอสกันตะพงศ์
ล่าสุดรับบทกับชลาชน
ชนะชน

หนุ่มเจ้าเสน่ห์ในละครแม่เบี้ยนั่นเองนะคะ
โชว์ลีลากันอาบน้ำสุดแซ่บเลยจ้า
แซ่บขนาดที่ว่าเออพี่เอเนี่ยนะผู้จัดนะ

แล้วก็ติดแฮชแท็กไปด้วยนะจ๊ะแบบนี้ดูหน่อยค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนนะชนะชนคุณคุณคุณเป็นอะไรอะคะคุณ
ดิฉันขออนุญาตหัวเราะ คือคุณผู้ชมพูดตรงๆซีนอาบน้ำอะเนาะ ทำไมอะ
ทำไมต้องทุบกระจกทำไมต้องทุบกระจก
นี่ไงหลายคนสงสัยเหมือนพี่แจ๊ค
ทำไมชนะชนต้องเอามือตบกระจกด้วยครับพี่เอ
บางคนก็แซวว่าเออสงสัยหอบกำเริบ

มาดูโอปป้าสลังเฮเหมือนกันนะคะ

น้ำลายมันหยดปกหยดปกตลอดนะคะคุณผู้ชม

เออ ดูสิต้องจัน คุณดูซะให้เต็มตา

นะจ๊ะสองคนยังไม่พอยังไม่จุใจดิฉันแถมให้อีกหนึ่งคนแล้วกัน
คนนี้ค่ะยังไม่ใช่คุณพ่อนะจ๊ะแต่ว่าดีความแซ่บนี่
เขินน่ะหมากปริน
แจ๊กกะลีนเธอออกหน้าออกตามากเลยหมากปรินนั่นเองค่ะ
กล้ามท้องแน่นผิวเนียนคนนี้ถูกพูดถึงบ่อยเพราะว่าอะไร
ขาวโอโม่ความขาวเนี่ยเห็นไหมมันกระแทกตาค่ะคุณผู้ชม
แม่ยกเนี่ยแชร์สนั่นโซเชียลทุกทีบอกโอ๊ยโอ๊ยฉันอยากเป็นคิมเบอรี่

ทางเลือกที่หนึ่ง ที่ทางเป็นไปได้ หาสิบล้านจากไหน
อร่อย
ที่สอง ให้ยายนั่นมาจีบเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว โอ้โห เป็นยังไง บ้างล่ะอ๋อ ก็รู้อยู่นะว่าเขาคงไม่ ได้แบบว่าแก้ผ้าจริงๆหรอก บ้าเอ๊ย เออ ค่ะ
แต่ว่ามุมกล้องมันทำให้แบบเล้าใจเหลือเกินทำให้ติดตาม
อันนี้บันไดหรืออะไรไปบังตรงนั้นน่ะ คุณผู้ชม

เราก็เลยนำเสนอข่าวที่มันแบบหัวใจฟูฟอง

อะไรนะคะว่าแต่ฉันเธอก็เป็น